ที่ข่าวดีของวงการหน่อยดีกว่านะคะ

ควงแฟนสาวนะคะคุณกวางกวิสราค่ะ
แฟนสาวนอกวงการเนี่ยคบกันมานานมาก
แฟนสวยมากนะคบเป็นสิบปีคุณผู้ชม

บรรยากาศก็เป็นไปแบบสบายชื่นมื้นนี่ไง
จุ๊บกันไปจุ๊บกันมานะคะพิธีช่วงเช้าเนี่ย
ก็มีตลกชื่อดังด้วยพี่หม่ำพี่เท่ง

ดิมก็เผยว่าหลังจากที่คุกเข่าขอคุณกวางแต่งงาน

จัดพิธีมั่นจดทะเบียนสมรสกันเสร็จสับนะ

ขอเลื่อนไปปีหน้าก่อนให้สถานการณ์มันโอเคกว่านี้นะคะ

อยากมีลูกมากพร้อมเปิดอู่ด้วยนะ
แล้วก็จุ๊บเจ้าสาวโชว์สักหนึ่งแมทค่ะ
เรียกเสียงฮือฮาตากล้องรัวชัตเตอร์กันแทบไม่ทันค่ะ

เปิดอู่เลยครับจริงจังเลยครับอยากจะมีมากๆ

นี่มีลูกชาย จริงๆกวางอยากมีลูกชายค่ะแต่
กี่คนคะ ผมว่าทั้งสองคน

แต่อยากได้ผู้หญิงก่อน ผู้หญิงมันขี้อ้อนอะ
นี่ไงแพ้ความขี้อ้อนของผู้หญิงนะ
ถึงว่าคบกันมายาวนานสิบปี
ฉันว่าคุณกวางก็น่าจะเป็นสาวสวยที่ขี้อ้อนอยู่เหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมค่ะก็ขอให้สมใจนะคะ
ทั้งคุณดิมนะคะแล้วก็เจ้าสาวด้วยแล้วกันนะคะ